ที่ตำรวจกองปราบเนี่ยเขาร่วมกับตำรวจพัทธลุงไล่ล่าแก๊งยาเสพติดตามหมายจับศาลจังหวัดพัทธลุงค่ะ
มีการยิงต่อสู้กันกลางแยกเลยนะคะ
คนร้ายโดนวิสามันไปหนึ่งศพหนีไปได้สามคน
แต่ว่าตำรวจค่ะถูกยิงสวนกลับมาเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
แล้วจังหวะนาทีต่อสู้กันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะทุกคนนี่คือตกใจกันหมดเลยเพราะว่ายิงรัวกันแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
ยิงถล่มกันอย่างกันในหนังเลยนะคะ
เป็นปฏิบัติการของตำรวจกำกับการหกกองปราบปรามค่ะ
นำกำลังจับตัวนายจำรัฐรักจานวัยสี่สิบห้าปี
หรือว่าฉายาก็คือฉุยเขาจันทร์นะคะ
คนนี้เขาเป็นมือปืนรับจ้างแล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีฆ่าผู้อื่นและครอบครองอาวุธปืนด้วย

ตำรวจสืบทราบมาว่าผู้ต้องหาหนีมากบดานอยู่ในพื้นที่บ้านท่าควาย
ก็เลยไล่ล่ามาจนถึงสี่แยกไฟแดงท่านางพรม
ตำรวจปิดล้อมแล้วพยายามเจรจาให้มอบตัวค่ะ
แต่สิ่งที่คนร้ายทำคือลดกระจกรถแล้วยิงสวนออกมาทันทีเลยนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยแหละค่ะยิงสวนปะทะกันสนั่นหวั่นไหว
จนกระทั่งคนร้ายเสียชีวิตคารถหนึ่งคน
คนร้ายคนนั้นก็คือนายวัชระรัตนสุวรรณนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ในรถเนี่ยมีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกแล้วก็มีปืนกลมืออูซี่อีกหนึ่งกระบอกค่ะ
ส่วนคนร้ายที่เหลืออีกสามคนค่ะลงจากรถแล้วเปิดฉากยิงใส่ตำรวจทันทีเลยค่ะ
ทำให้ดาบตำรวจชัดชัยสัญโยโดนยิงเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าดาบตำรวจอนันต์มีแสงค่ะโชคร้ายค่ะ
โดนยิงเข้าศีรษะนะคะเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนฉุยเขาจันทร์กับพวกอีกสองคนหลบหนีไปได้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังระดมเร่งไล่ล่าตัวอยู่แต่ยังตามตัวไม่เจอนะคะ
เช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจก็มีการวางแผนเร่งติดตามคนร้ายในพื้นที่รอยต่อจังหวัดพัทลุงกับสงขลา
ก็ไปเจอรถค่ะ หลังสืบมาว่ามีความเคลื่อนไหวที่บริเวณตรงนั้น
ถูกจอดทิ้งอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันริมเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะคะที่สงขลา
ตรวจสอบเบื้องต้นในรถมีรอยเลือดตกอยู่
ใกล้กันมีสำลีมีผ้าพันแผลถูกเผาทิ้งอยู่ข้างรถ
เบื้องต้นคิดว่าผู้ต้องหาสามคนคงหลบหนีขึ้นภูเขาบรรทัศน์ไปค่ะ
ตอนนี้ชุดไล่ล่าเนี่ยประสานเฮลิคอปเตอร์สำรวจทางอากาศแล้วนะคะ
เพื่อจะใช้กดดันผู้ต้องหาด้วยเนี่ยสภาพที่ถูกเผาทิ้งเหมือนกับทำลายหลักฐานนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าได้รับรายงานเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานลงพื้นที่ทันทีเลยนะคะ
เพื่อจะเร่งล่าตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์เนี่ยจะลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงติดตามความคืบหน้าเย็นวันนี้ก็คือ
ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการปูนบำเหน็จให้กับดาบตำรวจอนันต์มีแสงที่เสียชีวิตเพราะถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เป็นการปูนบำเน็ตห้าขั้นสี่ชั้นยศให้เป็นพันตำรวจตรีมอบเงินสวัสดิการเบื้องต้น
ซึ่งเป็นเงินจากกองทุนสวัสดิการ ห้าแสน บาท แล้วก็สวัสดิการจากส่วนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
สำหรับประวัติของนายจำรัฐหรือว่าฉุยเขาจันทร์เนี่ยเขามีคดีติดตัวอยู่ทั้งหมดเก้าคดีนะคะ
ทั้งในพื้นที่พัทธลุงแล้วก็สงขลาแล้วส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรรู้ไหมคะ

อย่างที่บอกเขาเป็นมือปืนรับจ้างก็ไม่รู้ว่าฆ่ามาเท่าไหร่แล้วแต่ว่าคดีที่ติดตัวอยู่เนี่ยเก้าคดีค่ะ

ใช่ค่ะเพิ่มเข้าไปอีก
ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคดีเนี่ยแหละค่ะเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็คือหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่แล้วก็ยิงเจ้าหน้าที่เสียชีวิตด้วย
ใครมีเบาะแสนะคะแจ้งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เลยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดพบรถของคนร้ายด้วยนะคะที่บ้านช่องเขาตกอะค่ะเป็นรอยต่อกับตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ก็ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนอะไม่มีใครได้ยินเสียงรถเลย ตกใจเหมือนกันที่อยู่ๆอะตอนเช้าอยู่รถตำรวจเนี่ยขับเข้ามากันหลายคันเลยในหมู่บ้าน จนกระทั่งรู้ว่ามีการนำเอารถเก๋งมาจอดซุกเอาไว้ ครับ
ถามชาวบ้านว่าเคยได้ยินชื่อจำรัดหรือชื่อฉุยเขาจันทร์บ้างไหม ชาวบ้านบอกเคยได้ยิน แต่ไม่มีใครสนิทชิดเชื้อคุ้นเคยอะไรกัน ส่วนสวนปาล์มที่คนร้ายเอารถมาจอดทิ้งไว้เนี่ยเป็นของญาติฉุยเขาจันทร์เนี่ยแหละค่ะ อืม อืม ครับ
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านญาติเลยไปที่บ้านขออภัยไปที่บ้านในฉุยเขาจันทร์ที่บ้านช่องเขาตกเนี่ยนะคะไปเจอพี่ชายพี่ชายบอกว่ายังไม่เจอน้องนะแต่ก็เป็นห่วงน้องชายเหมือนกันที่ต้องหลบหนีกันจับกลุ่มของตำรวจถ้าเป็นไปได้ถ้าน้องชายฟังอยู่หรือว่าเห็นข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์อยู่เนี่ยครับมอบตัวเถ
อีกใจนึงก็รู้ว่าน้องอะเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใครแอบทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ว่ามีสิทธิ์จะถูกวิสามัญเหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่พี่ชายเป็นห่วงมากที่สุดคือพ่อค่ะ พ่ออายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วแล้วพ่อก็ป่วยด้วยคือตอนนี้พ่อยังไม่รู้เรื่องนะคะพี่บอกว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยให้ญาติรับตัวพ่อออกไปนอกพื้นที่ก่อนเลยเพราะกลัวว่าถ้าพ่อรู้เรื่องเมื่อไหร่เนี่ยกลัวพ่อจะช็อก
ธรรมดาแล้วพี่น้องเนี่ยมันต้องเป็นห่วงนะ อืม อืม อืมยอมรับว่าเป็นห่วงเนาะเพราะตอนนี้ เขาก็โอ้โหปูพรมกันเยอะเลยนะคะ อืมอยากจะบอกคุณฉุยว่ายังไงมั่ง เอาตามญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละ อืม อืม ไม่รู้ อยากทำไมล่ะ ให้ หมอบตัวกัน ไอ้ยาทั้งคือมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็ต้องยอมรับความจริง ที่มันเกิดขึ้น อืมแบบ อืม ค่ะ